เราพูดถึงเรื่องของข้าวเหนียวกินกับอะไรอร่อยใช่ไหม

คือวิธีการห่อของเขาคือไม่เหมือนที่เคยเห็นเนาะ

คุณดูดี นี่มีห้อยกล้วยไม้ตอนท้ายด้วยสวย
สมัยนี้ถ้าไปซื้อหมูปิ้งก็ใส่ถุงมา ปกติ ถุงพลาสติกใช่
ค่ะเนี่ยอันนี้คือเขาใช้ใบตองห่อน่ากินมากเลย
คลิปนี้ถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้ติ๊กต๊อกที่มีชื่อว่าคุณไฟล์ไฟล์สีนะจ๊ะ
เธอไปเที่ยวตลาดโอ๊ะป่อยตลาดเช้าริมทานสวนพึ่งคุณ
อยู่ที่ตำบลตะนาวศรีอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีค่ะ
แล้วในตลาดเนี่ยจะมีร้านข้าวเหนียวหมูร้านนี้ค่ะที่เขาจะขายข้าวเหนียวหมูปิ้งเป็นชุด
แล้วแต่ละชุดจะประกอบไปด้วยข้าวเหนียวหนึ่งก้อนใช่ไหมเนี่ยเขาใส่ข้าวเหนียวไปใช่ไหม
แล้วก็จะมีหมูทั้งหมดอะสามไม้ในราคาชุดละสามสิบบาท ถูกมาก โอ้โหถูก อุ้ย
สามสิบบาทได้ทั้งข้าวเหนียว แล้วก็หมูสามไม้ อิ่มเลยอะคุณ
แต่ความเด็ดของเขาไอเดียของเขามันอยู่ที่นี่แหละค่ะเขาใช้วัสดุจากธรรมชาติก็คือใบตองเนี่ย
มาห่อข้าวเหนียวให้เป็นสามเหลี่ยมแล้วใช้เชือกมาพันรอบห่อที่เป็นหูหิ้ว
แล้วอันนี้คือน่าจะเป็นเชือกแบบเขาเรียกเชือกป่านใช่ไหมแบบนี้
เอามาเป็นหูหิ้วและปิดท้ายด้วยการปักดอกไม้ลงไป นี่เก๋ไก่มากนะคะไอเดียดีมาก
ตลาดแห่งนี้เขาจะนำภูมิปัญญาชาวบ้านมาปรับใช้เป็นการลดการใช้พลาสติกแล้วก็ไม่ทำลายธรรมชาติด้วย
ใครอยากจะไปชิมไปกันได้ที่โอ๊ะป่อยตลาดเช้าริมทานสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีนะคะ
ยังไงขอบคุณคลิปจากติ๊กต๊อกท่านนี้ด้วยเนาะได้เห็นมุมมองน่ารักของตลาดแต่ละที่ด้วยเนาะ
ก็ดีนะเวลาจะกินก็ดึงไม้ออกมาฟึดแบบนี้

อ่าใช่แต่อันนี้ก็คือเป็นไอเดียของเขา
ในการแบบว่าลดการใช้พลาสติก
เออแล้วก็ทำอย่างสวยงามเพิ่มมูลค่าของสินค้า
ได้ด้วยมัดแล้วคุณก็หิ้วได้เลยอะ

อย่าแกว่งแรงนะเดินไปเดินมาแกว่งแรง
ถุงข้าวเหนียว หลุดอดกินนะดิ

ไอเดียดีเผื่อที่อื่นเอาไปใช้บ้างได้ไม่ว่ากันนะจ๊ะ